คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดตากมีอุบัติเหตุรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อชนท้ายกัน
ทำให้คานสะพานที่บรรทุกมาตกขวางถนน
โชคดีที่ไม่หล่นทับรถที่ขับตามหลังมา
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เจ้าหน้าที่ใช้รถเครนยกคันสะพานสองคันน้ำหนักคันละ สิบห้า ตันที่หล่นขวางถนนขึ้นรถบรรทุก
หลังเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ สองคันชนท้ายกัน
หน้าสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด
ถนนสายแม่สอดตากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ทำให้การจราจรเป็นอมภาษณ์ท้ายแถวยาวหลายกิโลเมตร
ตำรวจสพแม่สอดสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
พ่วง ยี่สิบสอง ล้อทั้งหมด ห้า คัน บรรทุกคานสะพานมาจากจังหวัดนครสวรรค์
เพื่อไปส่งที่สายงานด้านหลังสนามบินแม่สอด

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถคันหลังได้เหยียบเบรกก่อนถึงแยกไฟแดง
แต่ด้วยสภาพฝนตกถนนลื่นจึงพุ่งชนท้ายรถพ่วงคันหน้า
ทำให้โซ่ขาดคานสะพานจึงหล่นลงบนถนน
วิดทับรถที่ขับแซงขึ้นมาเพียงเสี้ยววินาที
ที่จังหวัดอุทัยธานีเกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชน
ประสานงากับรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์บนถนนสายบ้านไร่ด่านช้าง
ในพื้นที่บ้านปางศิลาทองตำบลทัพหลวงอำเภอบ้านไร่

พบรถกระบะอิซูซูด้านหน้าพังยับเยินยุบเข้าไปเกือบครึ่งคัน
ภายในรถพบคนขับได้ระบาดเจ็บสาหัส
ส่วนผู้โดยสารที่นั่งข้างคนขับเสียชีวิตคาที่
ใกล้กันพบรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์จอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยินไม่ต่างกัน
ภายในรถพบคนขับและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ หก คน
ผู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านไร่

รถกระบะกำลังเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรี
ส่วนรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์กำลังเดินทางไปร่วมงานศพญาติที่อำเภอบ้านไร่
เรื่องต้นตำรวจยังไม่สรุปสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
เพราะต้องรอสอบปากคำผู้บาดเจ็บอีกครั้ง
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุรถชนกันสี่คันรวด
บนสะพานข้ามประตูระบายน้ำผีขุด
ถนนสุขุมวิทย์สายเก่าตะบนบางประกงอำเภอบางประกง
จุดเกิดเหตุพบรถบรรทุกสิบล้อชนท้ายรถกระบะ
และรถบรรทุกอีกสองคันจอดอยู่ในสภาพด้านหน้า
และท้ายรถถูกชนได้รับความเสียหาย

จากการสอบสวนนายชัดชัยมูลทองชุนอายุ ยี่สิบเก้า ปี

ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปส่งของที่จังหวัดชนบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุไม่ทันระวังว่ารถคันหน้าชะลอ
เบรกไม่ทันพุ่งชนท้ายอย่างจัง
ปิดท้ายที่จังหวัดชนบุรีเกิดเหตุระทึกขึ้น
เมื่อรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกสารเคมีชนิดน้ำ
ขับมาตามถนนสายปากร่วมโปร่งสะเก็ด

แล้วเกิดไฟลุกไหม้และส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ
ตำรวจสพบวินต้องประสานชุดกู้ภัยสารเคมี
จากนิคมอมตะซิตี้เข้าสนับสนุนที่เกิดเหตุ
พร้อมรถดับเพลิงจำนวนมากฉีดน้ำพรมเอาไว้
แล้วถอดส่วนหัวกับหางพ่วงออกจากกัน
นายเอกชัยบัวละครอายุสามสิบสองปี

ก่อนเกิดเหตุขับรถบรรทุกสารเคมีชนิดน้ำที่เสื่อมสภาพ
มาจากโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีกลุ่มควันขึ้นตรงหางพ่วง

เกรงว่าจะเกิดประกายไฟขึ้น

ร่วมตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้ง